คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงจังหวัดระนอง
หลายคนก็ตั้งใจที่จะไป

เพราะว่าถือเป็นจังหวัดแรกของภาคใต้

เส้นทางการที่จะเดินทางไปที่นี่นั้นยากลำบาก

แต่ถึงจะยากลำบากขนาดไหน
ก็ไม่สามารถเป็นอุปสรรค
ของรอยพระบาทของในหลวงราชการที่เก้า

สร้างความปลื้มปิติให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก

เห็นหน้าสบายใจได้ดูชัดๆเลยว่าเออ

ทีนี้เขาใจดียิ้มตลอดเลย

ภาพความประทับใจที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

ยังคงฉายชัดในความทรงจำของมาซิสยาน

บริเวณโรงเรียนพิชัยรัตนาคาร

ซึ่งปัจจุบันคือโรงเรียนสตรีระนอง

โดยมีกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดระนองวันที่ เจ็ด มีนาคม
วันนั้นชาวเมืองระนองพากันไปรอกันตั้งแต่เช้า
และมีชาวบ้านบางคนถึงกับลอดข้ามเส้นกั้นเข้าไปกราบแทบเบื้องพระยุคลบาท

ท้องถิ่นอย่างสามัญแต่พระองค์ทรงตั้งใจฟัง และมักจะมีพระราชกระแสรับสั่งตอบด้วยคำว่าขอบใจตลอดเวลา พระองค์ท่านเนี่ย ใบหน้าของท่านเนี่ยรู้สึกว่า พระองค์ท่านเนี่ยยิ้มแย้มนะครับยิ้มแย้มแล้วก็สดใส
นะครับทั้งสองพระองค์เลยนะครับเราก็มีความคิดว่าโอ้โหนี่ในหลวงของเรานะ นะเหมือนกับว่าถ้าเราพูดแบบชาวบ้านคือไม่ได้ถือไม่ได้ถือตัวไม่ได้ถือพระองค์เลยอะครับมาสัมผัสกับชาวบ้านยิ่ง ผู้ที่สูงอายุนี่ท่านจะสนทนาอยู่นานมากครับ

เสด็จพระราชดำเนินไปที่โรงเรียน
ซึ่งได้พระราชทานไว้เมื่อครั้งเสด็จประพาสจังหวัดระนอง

และได้ทรงจารึกพระปรมาภิไธยย่อพปรและสกลงบนแท่นหิน
พระราชทานไว้เป็นพระอนุสรณ์ด้วยเช่นกัน
วันนี้พระปรมาพิไทยย่อของทั้งสองพระองค์
ยังคงประทับอยู่ในพื้นที่ตำบลจอปร.
อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง
ให้ชนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจ

ไปยังแผ่นดินถิ่นเกิดของพวกเขา
ท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริหารส่วนจังหวัดระนองได้น้อมนำแนวพระราชดำริ นะครับในการพัฒนาไม่ว่า
จะเป็นการเข้าใจเข้าถึงพัฒนานะครับ แบบอย่างนะครับที่

รอยตามนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการ

ซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านมาใช้ในจังหวัดพื้นที่ระนอง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโครงการพระองค์ท่านต่างๆในเมื่อเรารักเราเป็นคนไทยนะครับก็อยาก
ให้ได้นะครับอยู่ในลักษณะของการเศรษฐกิจพอเพียง
โดยที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติ
ใช้ทรัพยากรในจังหวัดระนองที่มีอยู่ทั้งหมด
นำมานะครับนำมานำมาปฏิบัติ
นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
แล้วก็ให้เป็นที่ยอมรับนะครับกับประชาชนทุกคนนะครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย